ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะอ่านะฮะ
วันนี้เราใส่เสื้อกัน ยี่สิบหก ปีโพลิพัส
ถูกต้องค่ะ ครบรอบแล้วนี่นะ
ไม่ถึงกับแรกมากนะกลาง

ใช่ จริงก่อนราตรี สโมสรก็มีไปอืมอืมอืมอืม
ไปทำพิธีกรบ้างปะปลาย อืม

แห่งความหลัง ใช่สิบหกปีแห่งความหลังเลยค่ะพี่

อ๋อคุณดูอยู่ในเอาเสื้อพี่ก็แล้วกันอะไรอย่างนี้

เบาเท่ามันดูอยู่มันก็ชอบใหญ่เลย

แต่จริงแล้วก่อนหน้านี้ก็โอ้โหหลายรายการ เยอะมาก

อะไรนะสมาคม

เยอะมาก เอาที่พวกเราทำกันก่อนเนี่ยกี่รายการแล้ว

คุณทำเยอะคุณทำเยอะกว่าผมเยอะ

จริงเออเจ็ดเคยนั่งนับของภูริพัฒน์
ก็ประมาณเจ็ดแปดรายการอะ

อ๋อฉันมีนายอยู่ไม่กี่คนเธอกัญชัย
เอ้านะฮะไปดูเรื่องราวของเจเบ้น

เมื่อวานที่ขับรถตะลุยเนี่ยนะฮะเมื่อคืนก่อน
นะครับก็รอดนอนในคุกนะครับได้ประกันประกันตัวออกไป
สามีเนี่ยก็วอนนะฮะบอกขอให้สังคมนั้นให้อภัยเถอะ
จากกรณีที่นางสาววิชุดาวิทยาสินทนานะครับอายุ สามสิบเจ็ด ปี

เป็นป้ายแดงนะฮะทะเบียนถอสันฐานศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์กรุงเทพมหานคร
เฉียวชนรถจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์นะครับของผู้อื่น

มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลังจากนั้นขับรถหลบหนี

ตั้งแต่แยกแครรายนะฮะจังหวัดนนทบุรี

จนสุดท้ายเนี่ยนะฮะไปถูกล้อมจับได้นะครับที่ เตาปูนแมนชั่น
ก่อนที่ตำรวจจะวัดปริมาณแอลกอฮอล์พบว่าสูงถึง สองร้อยห้าสิบเจ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ทางด้านนางสาววิชุดานะครับก็เดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวน

หลังจากนั้นสามีเองก็ไปยื่นประกันตัวในวงเงินทั้งหมดเนี่ยนะฮะแปดหมื่นห้าพัน บาท
ซึ่งนาย สลิดชัย นะฮะขออภัยถ้าอ่านผิดนะฮะ ได้เปิดเผยนะครับ
บอกว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องกล่าวคำขอโทษผู้เสียหายทุกคน
ที่ทำลงไปเนื่องจากภรรยานั้นมีอาการเครียดทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องครอบครัว
รวมถึงเรื่องธุรกิจด้วยเป็นความเครียดสะสมนะครับ
มาตั้งแต่เดือนมกราคมหลังถูกหุ้นส่วนที่ทำธุรกิจด้วยกันนั้นช่อโกงนะฮะ
แล้วก็เอาเงินบริษัทนั้นไปใช้ส่วนตัวเล่นหุ้นจนกระทั่งขาดทุนด้วย
ทีนี้เมื่อถูกจับได้นะฮะนางสาววิชดาพยายามที่จะขอซื้อหุ้นเอาไว้คืน
ปรากฏว่าไม่ยอมขายให้นะครับพยายามถึงพยายามโดนกลั่นแกล้งแล้วก็ ให้ทำให้ธุรกิจเนี่ยเดินต่อไม่ได้ที่แย่ไปกว่านั้นนะครับได้มีการอายัดบัญชีบริษัททำให้ไม่สามารถนำเงินมาหมุนเวียนได้นะครับเพื่อที่จริงๆแล้วต้องเอาเงินเนี่ยมาซื้อ
แต่ว่าไม่มีเงินจ่ายลูกน้องด้วยเนี่ยนะครับตัวเองก็เครียด เนี่ยคือตอนที่ไปมอบตัวนะฮะ
ทั้งนี้นะครับในแต่ละเดือนเนี่ยนางสาววิชุดานะครับจะต้องหาเงินไปจ่ายค่าส่วนต่าง
ไม่ว่าจะเป็นค่าบ้านนะฮะหรือทางบริษัทก็เกือบละหนึ่งล้านบาทนะฮะ
อยากให้สังคมนั้นเห็นใจและให้อภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้น
พร้อมยอมรับผิดกับการกระทำและยินดีนะฮะจะชดใช้ค่าเสียหายให้กับทุกคนที่ประสบเหตุร่วมกันตรงนั้น

ก็อย่างที่ว่าเมื่อวานเป็นข่าวที่พี่หนุ่มเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่เหมือนในหนังเลยเนาะ

ชั่วโมงกว่าใช่ไหมคุณกัญชัยที่เขาชนไปชั่วโมงหนึ่งคือชนไปเรื่อย

แล้วเขาตกใจแล้วก็เหมือนแบบว่าตัวเองหลอนบวกกับอาการเมาด้วยใช่ไหมล่ะ

คิดว่าจะมีคนไปทำร้ายร่างกายอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่อันนี้ดูชัดกว่ารถกระบะวันนั้นนะพี่มดที่เรานั่งอยู่ด้วยกัน

อ๋อเป็นหน้าคนกัญชัย ไหนวะดูไงผมดำ

คือสำคัญเรายังไม่เคยตายไงหนุ่ม
เข้าใจไหมปัญหาคือเรายังไม่เคยตาย

หมายถึงภาพที่คุณมองไปเนี่ยมันดูตรงไหนที่เหมือนอะ

ซิว่ามันเกิดยังไงจะได้รู้

แว่นเนี่ยเป็นผู้บุกเบิกแล้วก็เป็นผู้ดูแลภูบ่อบิตนะครับ
สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดเลยเลยเปิดเผยว่า
ตนเนี่ยก็พร้อมผู้นำหมู่บ้านนะฮะ
น้องย่าไซเนี่ยได้ไปสำรวจแล้วก็ตัดกิ่งไม้
เพื่อพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแห่งใหม่ของจังหวัด
เพราะเป็นสถานที่ที่น่าศึกษาธรรมชาติทางธรณีวิทยา
แล้วก็ซากฟอสซิลเนี่ยมากมายเลยนะฮะ
อีกทั้งยังมีถ้ำที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน
ขณะที่กำลังตัดกิ่งต้นไม้อยู่

ก็กะว่าจะขายคลิปวิดีโอนี่คุณหนุ่มดูนี่นี่นี่

เมื่อวานี้สิบสองสิงหาคมนำคลิปวิดีโอที่ถ่ายไว้มาดู

เหมือนกับเขามั่นใจว่าเขาถ่ายติดวิญญาณอะ

ใบหน้าเป็นเหมือนลักษณะของผู้ชายที่อยู่ในพุ่มไม้

เมื่อเปิดดูคลิปหลายรอบก็ยังเห็นเหมือนเดิม
เชื่อว่าตรงนั้นน่ะน่าจะเป็นเจ้าป่าเช่าเขา
ดวงวิญญาณที่ต้องการให้รับรู้ยืนยันว่า

ในที่สุดเขาก็ต้องกลับมาขอคำมาลาโทษนะฮะ

ตรงนี้เขาก็จะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอันใหม่

นี่คุณหนุ่มเขาบอกว่าเป็นรูปหน้าผู้ชาย

ดูไม่ออกวันนั้นที่อยู่ในรถก็ดูไม่ออก

ก็ตรงเงาตรงนั้นแหละที่เราเห็นเหมือนเป็นหมอกหมอกฟิลฟิลอย่างนั้นนะ

เหรอเนี่ยนี่นี่

ถ้าอย่างนี้ทีมงานชี้ให้ดูก็เห็นแล้วเป็นตาเป็นอย่างนี้

ต้องให้ผู้นักวิทยาศาสตร์ม้ามาดูเถอะ

ต้องให้นักวิทยาศาสตร์ม้ามาดูให้ม้าอธิบายไหม

คุณแม่เขามีวิธีจัดการกับทัวร์ลงนะเห็น

นางดูนางแคปภาพมาเลยแล้วนางก็ลงเลย

เขาบอกความน่ารักของโลกใบนี้

ทำให้ได้ดูความน่ารักของทุนหัวของบ่าว
จากบ่าวเท่า อืม ครับผมขอบคุณนะคะ เฮ้ยแต่ก็
ตากล้องวิดวิวกันหมดเลยนะดูสิ
ขอบคุณนะคะพี่เบาเท่า ไป อ่า
ก็เป็นเรื่องของคลิปพฤติกรรมของผู้ใหญ่บ้าน

ตอนนี้ต้องบอกว่าผู้ใหญ่บ้านเขาขึ้นโรงพักยืนยันความบริสุทธิ์แล้วนะคะ
จากกรณีที่มูลนิธิวอชดอกไทยแลนด์นะคะ
ก็โพสต์คลิปพฤติกรรมของผู้ใหญ่บ้านรายหนึ่ง
ในอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
พร้อมผู้กระทำทารุณกรรมสัตว์
ด้วยการเอาตระกุดมาคล้องคอไก่
เพื่อใช้เป็นเป้าซ้อมยิงลงของขัง

แล้วก็วิภาควิจารณ์กันเป็นอย่างมากในโลกโซเชียลค่ะ
ต่อมาก็พบว่าผู้ใหญ่บ้านที่ถูกระบุถึง
ก็คือนายกัมปนาศมณีศักดิ์ผู้ใหญ่บ้านทุ่งยาว
ล่าสุดวันนี้นะคะที่สพสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
นายกัมปนาศพร้อมทนายความเข้าพบพนักงานสอบสวน
เพื่อลงบันทึกประจำวันยืนยันเรื่องของความบริสุทธิ์นะคะ
ที่ทำให้เขาเสียหาย
ด้านในกัมปนาทก็เปิดเผยบอกว่าในคลิปดังกล่าวเนี่ย
มีภาพของตนเองปรากฏร่วมอยู่ด้วยจริง
แต่ไม่ใช่คนที่ยิงปืนเลยนะคะ
ซึ่งคลิปถ่ายไว้เมื่อประมาณสามปีก่อนที่เมียนมา
เห็นได้จากทะเบียนรถที่ปรากฏในคลิปนะคะ
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนที่ตัวเองเดินทางไปพร้อมกับกลุ่มเพื่อน
และเจ้าของบ้านที่เป็นคนรู้จักทางฝั่งเมียนมา
จะฆ่าไก่เพื่อปรุงเป็นอาหารเลี้ยง
และจะทำการลองของขลังซึ่งเลี่ยงไม่ได้ตามมารยาท
แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาจะทารุณสัตว์แต่อย่างใดค่ะ
แล้วก็ไม่เข้าใจเหตุผลที่มีผู้นำคลิปมาเผยแพร่
พร้อมกับพยายามจะเชื่อมโยงเข้ากับกรณีของหม่อมถนัดแดก

เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปเรียบร้อยแล้ว
หม่อมถนัดแดกที่มีปัญหาก็คือว่า

ทีนี้เนี่ยเรื่องไก่หลุม
ก็คือเหมือนเห็นเอาไก่แบบเป็นลงไปแบบฝัง
คือวันนี้ผมมีโอกาสคุยกับแกพอดี

แต่เขาก็ยอมรับว่ามันเป็นรายการของเขา
แล้วก็เอาบอกว่าจะมีมีห้าเมนูอมหิต
ไก่เนี่ยไปไปอยู่ในดินนะนะแล้วก็เหลือแต่หัวขึ้นมานะครับแล้วก็ให้มันกินแต่กะทิสองสองสัปดาห์เอาขึ้นมาขนมันก็จะหายไปหมดแล้วก็เอามาย่างกิน
ในภาพเนี่ยคือเขาก็ทำแบบนั้นจริงๆ แต่ตัวเขาเนี่ยก็บอกว่าอืม
มันเป็นการแสดง เป็น ฉาก คือเหมือนกับว่าเอาไก่เนี่ยนะอืมอืม
ฝังไว้ในดิน แล้วก็ถ่ายแล้วก็เล่าให้ฟังหลังจากนั้น ค่ะ
ก็เหมือนกับพาร์ทเวลาไปแล้วก็เอาไก่ตัวอื่นมาย่างแล้วกิน
ไก่ย่างมากิน อ๋อเหมือนกับเหมือนอีกคัดหนึ่งถ้าสมมุติเป็นละครนึง
อะไรอย่างนี้แต่ทีนี้เขาก็บอกว่าวันนี้เขาบอกว่าเขายอมรับว่าเขาผิดจริง
เรื่องของจริยธรรมในการนำเสนอออกไปมันทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิด
แล้วก็ทำให้คนเนี่ยเอ่อเหมือนแบบรู้สึกไม่ดีเขาก็มาขอโทษ
เขาบอกเขาขอโทษจริงที่ทำแบบนี้เขารู้สึกว่าเขาผิดจริง
ส่วนก็มีคนที่ไปแจ้งความจับเขาเนี่ยเรื่องกรณีที่ไปทรมานสัตว์เนี่ย
เขาก็ยินดีไปให้ปากคำอืมอ่าเสร็จปุ๊บปรากฏว่าคนที่ไปแจ้งความก็คือ
ทางคุณโรเจอร์ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิเกี่ยวกับเรื่องของของสัตว์เนี่ยแหละนะฮะ
ก็วันนี้ก็มาออกเหมือนกันอีกมุมหนึ่ง เขาก็บอกว่าอย่างนี้มันเป็นการทรมานสัตว์ เขาว่า
ต่อให้คุณเอาไก่เนี่ยลงไปในดินเนี่ยนะ แล้วคือไก่มันต้องถูกฆ่าก็ต้องตัดคอไปเลยหรือ
หรือหักหักคอหรืออะไรก็แล้วแต่ไปเลยไม่ใช่มาทำแบบนี้
ถ้าอย่างนี้ถือว่าเป็นการทรมานคุณก็มีหน้าที่ต้องไปชี้แจงในกับตำรวจเท่านั้นเอง
ทีเนี้ยทางหม่อมถนัดแดกเขาก็ถามกลับมาว่าอ้าวแล้วอย่างไอ้ต้มโคล้งปลาช่อนเนี่ยไอ้
ไอ้ปลาไหลอะไรไอ้ปลาไหลอะไรสักอย่างนั้นที่เขากินเขาเรียกอะไรนะ
เปรตต้มเปรตปลาไหลล่ะที่เอาปลาไหลสดเนี่ย
แล้วไปโยนในน้ำร้อนเลยเดือดเนี่ยแล้วมันก็ดิ้นตายอยู่ในนั้น
เป็นการทรมานไหมคุณโรเจอร์บอกไม่

กุ้งเต้นที่เรา ก็เลยถามว่าแล้วกุ้งเต้นล่ะแล้วกุ้งเต้นล่ะ
ที่แบบว่าเออเอามะนาวไปบีบให้มันเต้นทรมาน
อย่างเงี้ยทรมานไหมคุณโรเตอร์บอกไม่
แต่ว่าไอ้ไก่เนี่ยเอาใส่ทรมาน ผมก็งง

แล้วก็มันจะมีอะไรนะไอ้ลูกคอกใช่ไหม
ต้มต้มอะไรวะลูกคอก ลูกคอกที่เอาไอ้นั่นใส่
เขาฉันเคยเห็นอยู่ เขาจะเอาไอ้ตัวลูก
ลูกอะไรลูกออสหรือลูกอะไรก็ไม่รู้อะ ใส่ใช่ไหมลูกออสใช่ไหม กบลูกมัน
เขาจะใส่ไปในหม้อแล้วหม้อเนี่ยก็คือจะเป็นหม้อน้ำเย็นนะนะ
ก็ให้มันไหว้ใช่ไหมเสร็จแล้วก็ไปตั้ง
เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ตัดเอาไอ้พวกก้าน
ก้านเขาเรียกว่าอะไรวะผักบุ้งอะ
เป็นป้องอะแล้วก็โยนลงไป ในน้ำ อ่ามันจะว่ายอยู่นั้นแล้วก็จุดไฟ มันจะใส่มันจะวิ่งเข้าไปอยู่ในนั้น
พอน้ำมันเดือดเดือดปุ๊บออฟจะวิ่งเข้าไปอยู่ข้างในไอ้ตัวไอ้ตัว
เพื่อจะหนีความตาย มันจะเข้าไปในช่องนั้น

อันนั้นมันเป็นอันที่ชาวบ้านเขากินแบบนี้กันมาอยู่แล้วหรือเปล่า
แบบเราไม่ค่อยได้เห็น ไอ้ไก่ ไอ้ไก่เนี่ยก็เป็นไก่ ก็มีที่
แต่ว่าในมุมของจริยธรรมคือเขาก็ไม่ควรนำเอาออกมาเสนอ

ถูกต้องไอ้ตรงนี้คือคนที่คนเขาด่าว่าดูไปทรมานมัน
แต่จริงแล้วถามว่าวิถีชาวบ้านเขามีไหมก็คงจะมีแหละ

ว่ามันจะต้องมีทำกับข้าวอะไรที่มันโหดร้ายกว่านี้เยอะ

มีก็อย่างที่อะไรเนื้อวากิลนะ

หารที่ไฮโซไฮโซกินกันก็ทรมานพอกัน
แต่หมายถึงว่าอันนี้ปรากฏเมื่อมันเป็นรายการยูทูปปุ๊บ

ก็เหมือนแบบกว่าเขาจะไอ้นี่ต้องสองอาทิตย์น่ะนู่นนี่นั่น
ซึ่งเขาบอกว่าโอเคล่ะถ้าสมมุติสัตว์น่ะ
เราต้องบริโภคเนื้อสัตว์กันอยู่แล้ว

ลูกควกควกห่อหมกควกอะไรอย่างนี้มาฝากป้า

ไก่ต้องไม่ตายฟรีเพราะเลขบัญชีเราแปะไว้แล้ว

คุณแองจี้ไม่อยู่ อ่า แองจี้ประชุม
เนี่ยแหละฮะ อ้าว สี่ถึงเจ็ด นั่นแหละ
เดือนหน้าเตรียมแพลนกันจะไปเที่ยวไหนฮะ

วันหยุดสงการเลื่อนไป สี่ถึงเจ็ด เดือนหน้า

ไว้อยู่แล้ว คุณนี่ ฉันก็ดึงไว้อยู่แล้ว

ด้วยมาวันนี้หลายคนก็รอ

มนตรีก็เปิดเผยแล้วว่าคณะ

นนั้นมีวันหยุดยาวรวมถึง

ฐบาลนั้นชดเชยวันหยุดสงกรานที่

อยากจะบอกจริงว่าไปเที่ยว

เชื่อไหมว่าหาดเฉวงที่
ทุกวันก่อนหน้านี้ที่มีนักท่องเที่ยว
คือทุกอย่างจะเปิดหมดถนนคนเดินเปิด

ได้เลยแม้กระทั่งเซเว่นยังปิด

เรื่องของปู่พญาเต่า
พญาเต่าเนี่ยนะที่

ญาเต่าคลานมาให้โชค

เผยบอกตนเองเนี่ยไปตรวจความเรียบ

เจอเต่าขนาดใหญ่นี่

อ๋อพญาเต่า นี่นี่นี่นี่ ตนเอง

ปุ๊บแกก็ชวนเต่าบอก
พ่อเต่าเอ้ย ไปอยู่

ด้วย อ๋อเก่าจะไปอยู่ด้วย

บ้าน พอไปชั่งน้ำหนัก

เห็นไหม อ่าเอาละไป

เขาชาวบ้านก็มากันเต็ม

ในพื้นที่มาก่อนยิ่งมาในช่วงใกล้วันที่
สิบหกเนี่ยคิดว่าพญาเต่าเนี่ย

พญาเต่าเอ้ยไปอยู่ด้วยกันไหม

หน้าอืมเขาก็เลยว่าอ๋อ

ลื่นล้มในห้องน้ำแล้วก็เสียชีวิตเขาไม่ได้

อึอยู่ ใช่ ป๊อกไปเลย

ห่อร่างของนายละเมฆ

สองก็ไม่เจอ ฮะ สักพัก

เร่งด่วนล่าสุดปกติ

ผ้าทางตำรวจก็หันมาเห็น

ฟื้นแล้ว ญาติญาติก็บอกว่า

แล้ว นะฮะแล้วก็อาศัยอยู่อาศัยคนเดียวที่

รเมฆเนี่ยหายใจไม่ออก

อำนวยการโรงพยาบาลเขาก็เปิด

ตรวจสอบนะครับก็ได้ตรวจชีพจรแล้วนะเขา

ก็พยายามตรวจชีพจรใหม่ก็ยังขาด

ใช่ไหมนะฮะแล้วก็ตรวจสอบที่

แล้วเขาก็หลับไป ทุ่ม

ถึงทุ่มนึงแล้วก็กู้ภัยเนี่ยไปตรวจ

ชีพจร ก็เลยลงมติ

ด้วยนี่ด้วย ใช่ไหมล่ะ

ด้วย โอเคนะเพราะแม่เขาก็ดี

พล นะลุงพล
ดังแล้วนะฮะอุ๊บวิริยะบอกขอ

แล้วเหรอ เดี๋ยวก็ว่ากัน
ดี๋ยวกลับมาครับ

ดอเท่านั้น

อยู่นะฮะแล้วเสียงอาจจะมี

เลยนะฮะอ้าว เรียกว่า

เนี่ยนะ นานแล้วทุกคน

เลยบ้านกกอกมีต้นมะยมกันอยู่ที่ไหนเนี่ยนะฮะ
ขณะที่หลายคนที่เป็นญาติของน้องชมพู่เนี่ยกลายเป็นเน็ตไอดอล กลายเป็น
ไอดอลโดยเฉพาะลุงพลกับป้าแตนเนี่ยที่มีน้ำใจหลั่งไหลมา

สุดเพจอุ๊บวิริ

เห็นไหมล่ะอ่า
คุณอุ๊บนะ พี่อุ๊บ เลย
พี่อุ๊บบางทีก็

ค่าตัวหนึ่งแสนบาท เป็นการถ่ายเอ็ม ค่ะ

สคริปต์บอกแสนอย่างนี้นะครับตัวพี่อุ๊บ
เขาก็ถือเป็นความผิดพลาดของแพทย์ด้วยในครั้งนี้

กับพ่ออนามัยเนี่ยกำลังดูเพลงเล่น
แล้วล่าสุดลุงพลเตรียมเล่นเอ็มวีแล้วลุงพลลุงพลดังแล้วนะฮะอุ๊บวิริยะบอกขอเป็นโมเดรวิ่งเถอะ

นะเขาได้อยู่อะไป

ข้อความบอกว่า สิบสอง เดือน แปด สองพันยี่สิบ
วันดีเคยบวชเรียนที่วัด
เมื่อตอนอายุสามสิบปีจำวัดที่กุฏิหมายเลข
เก้าสมัยนั้นเป็นกุฏิไม้ขนาดเล็ก
กว่าแล้วก็เก่ากว่านี้มาก เมื่อปี

เลขเก้าแห่งนี้เนี่ยซุดโทรมมีปลวก

บอกให้มาทำพิธีถวายกุฏิหลังนี้
เพื่อให้เป็นมงคลกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวค่ะ
แล้วท่านก็ยังเมตตาตั้งชื่อกุฏิหลังนี้ด้วยว่ากุฏิตูนถวาย
อ๋อตูนถวาย อ๋อ นะฮะ เออชื่อนี้เลย อืม นี่นะฮะ อ้าวส่วนอีก
อีกหนึ่งข่าว อีกหนึ่งข่าว หมดแล้วเนี่ย ทันไหม
ก็คือน้องโบนะแคปชั่น มีลงลงโพสต์แล้วก็โบเมลดา
ยืมแคปชั่นนี้หน่อย งานนี้มีคนบอกว่าแหมเฮียเบาๆหน่อยจ้
อืมนะคะก็แซวกัน
พรุ่งนี้กลับมาพบกับข่าวใส่ไข่ได้ใหม่นะฮะหลังเคารพทงชาติ

โปรดติดตามตอนต่อไป